จ้าของเวดดิ้งชื่อดังเป็นคนลงรูปแล้วก็มาขอโทษเธอแล้วทั้งตัวเธอแล้วก็ครอบครัวเองเนี่ย ก็อยากจะมาชี้แจงว่าไม่ได้มีการมั่นหมายอะไรไม่ได้มีการแต่งงานกันวันนั้นแค่ไปร่วมงานเฉยๆก็ต้องขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดรุนแรงนะคะซึ่งเธอก็ยังฝากขอบคุณกำลังใจจากครอบครัวเพื่อนๆและคนที่ทั้งรู้จักและไครับ ม่รู้จักที่ให้กำลังใจเธอมา

การที่คนคนหนึ่ง รู้จักกับ คนคนหนึ่ง แล้วการที่คนคนนั้นกระทำความผิด เราผิดด้วยหรือถามว่าหนักไหมหนักมาก เตยจะผ่านมันไปได้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลา